อีกหนึ่งเรื่องเป็นคลิปหวาดเสียวที่เรียกได้ว่าบันทึกเอาไว้และชาวเน็ตก็
โอ้โหเห็นแบบนี้ถ้าฉันนั่งอยู่ในรถคันนั้นนะจะเป็นอย่างไร
เป็นเหตุการณ์รถทัวร์ค่ะ พยายามที่จะแซงหน้ารถบรรทุก
รถทัวร์ว่าใหญ่แล้วแต่แน่นอนรถบรรทุกใหญ่กว่าจะน่ากลัวขนาดไหนดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
โอ้โห

คนที่อยู่ในรถทัวร์เนี่ย
จะมีความรู้สึกยังไงเนี่ยค่ะ

คู่แบบ สูสีแล้วไม่ใช่คันเล็กๆทั้งคู่นะคะ

สีคิ้วชัยภูมิกำลังมีการขยายผิวจราจรค่ะ ซึ่งผู้บันทึกเหตุการณ์ได้
ขณะขับรถยนต์มาตามช่องทางปกติ จู่ๆรถโดยสารของบริษัทนครชัยทัวร์
ที่วิ่งระหว่างนครราชสีมาแล้วก็เชียงใหม่ พยายามขับแซงรถบรรทุกค่ะ
ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยต้องหลบเข้าข้างทาง โดยเจ้าของคลิประบุว่าเกือบตาย
นับเป็นโชคดีที่มีไหลทางให้เบี่ยงหลบนะคะ
ถ้าถามดิฉันดูคลิปดิฉันว่าคนที่มีถ่ายเอาไว้
หวาดเสียวยิ่งกว่ารถบรรทุกอีกเพราะว่ารถทัวร์แซง
อันนี้ถือว่าแซงผิดกฎหมายเพราะว่าเป็นถนนแบบวันเวย์ถูกไหมคะ
เบี่ยงขวาออกมาแซงซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้ามีรถสวนมาแบบนี้อันตรายมาก
ใช่ค่ะอย่างที่เขาบอกเลยว่าโชคดีจริงๆที่มีหลายทาง

เห็นสังเกตจากมุมกล้องนะคะ จะมีการเบี่ยงพยายาม

ดีที่ไหลทางกว้างด้วยนะกว้างให้รถบรรทุกเบี่ยงได้
ปกติหลายทางมักจะแบบเป็นหลุมลงไปด้วย
นะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้น
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราตรวจสอบให้ต่อค่ะ
ตรวจสอบไปยังนายสันติต้อไทยสงฆ์นะคะเป็นผู้จัดการ
ส่วนแผนกปฏิบัติการรถโดยสารนครชัยทัวร์
ได้รับการเปิดเผยค่ะว่าทางบริษัทเนี่ย
เตรียมเรียกพนักงานรถคันดังกล่าวมาสอบสวน
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรม
ก่อนมีการพิจารณาลงโทษต่อไปนะคะ
แล้วก็มีการนำคลิปวิดีโอนี้เนี่ย
เตรียมไปเปิดในที่ประชุม
เพื่อความพร้อมของพนักงานก่อนเข้าเทศกาลสงกรานต์ด้วย
ช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ก็ใกล้แล้วล่ะ
หลายคนก็จะต้องออกเดินทางต่างจังหวัด
มีเดินทางกลับบ้านเดินทางไปที่ต่างนะคะ
ก็เป็นการไปเทรนด์พนักงานล่วงหน้าไว้ก่อน
เพื่อไม่ให้ผู้ขับขี่คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะ
ส่วนบทลงโทษมีตั้งแต่การบันทึกประวัติ
ซึ่งจะทำให้มีผลต่อรายได้เงินพิเศษประจำเดือน

ซึ่งที่ผ่านมานครชัยทัวร์ก็จะมีการสุ่มโทรถาม
ความพึงพอใจผู้โดยสาร หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เที่ยวค่ะ
ถ้าโชเฟอร์หรือพนักงานโดนร้องเรียนถี่เนี่ย
อาจจะมีการพิจารณาลดเงินเดือน
จนถึงขั้นการไล่ออกจากเป็นการเป็นพนักงานเลยนะคะ

รถโดยสารสาธารณะต้องระวังจริง
เพราะว่าเรารับผิดชอบคนอีกจำนวนมาก
ที่นั่งโดยสารอยู่บนรถนะคะ
ซึ่งทุกคนก็ต้องก็รักชีวิตตัวเองอะ

ยิ่งเป็นคนสาธารณะขับรถสาธารณะด้วยนะคะ